ถ้าดูแลกันดีก็หมื่นกว่า

แต่ทีนี้ฉากกระทัดที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
นำมาเสนอเป็นฉากกระทัดช่วงเดือนเมษายน

เขาบอกว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่
สูงถึงหนึ่งแสนคนต่อวัน
ฉากกระทัดนี้น่ากลัวมากนะฮะ

เสนอฉากกระทัดคาดการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป
โดยฉากกระทัดที่เลวร้ายที่สุด

นู่นสูงปรี๊ดเป็นภูเขาสูงเลยนะ

พบผู้ติดเชื้อหลังสงกราน
หรือหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนถึง หนึ่งแสนราย
แต่หากมีมาตรการในการควบคุมเส้นสีส้มนะครับ

พบผู้ติดเชื้อหลังสงกราน ห้าหมื่น ราย
และถ้าหากมีการควบคุมโรคที่เข้มข้นมากนะครับ
ฉีดวัคซีนให้ได้เกินกว่า สี่แสนโดสต่อวัน
ประมาณการติดเชื้อพุ่งสูงสุดในวันที่ สิบหก มีนาคม
จะเหลือเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ราย
ตามเส้นสีเขียวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุณอยากเป็นฉากกระทัดไหน
ก็ต้องตามแต่ที่พวกเราจะป้องกันและไม่ประมาทนะครับ
สำหรับการเสียชีวิตนะฮะจุดสูงสุดจะอยู่ที่วันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม

อาจจะทะลุไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ศพต่อวัน
ถ้ามาตรการมีการผ่อนคลายหน่อย

เป็นเสียชีวิตวันละ สองร้อยห้าสิบ ราย

จะอยู่ที่ประมาณแค่เจ็ดสิบรายต่อวัน

คุณผู้ชมฉากกระทัดใหม่ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

มันเป็นสิ่งเตือนใจพวกเราเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
เอาจริงขนาดแค่เส้นสีเขียวเนี่ย

สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้
อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ
ก็เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย

แล้วก็ต่างประเทศหนึ่งร้อยสามสิบหกราย

อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ รายนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่นะฮะ
อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า รายนะฮะ

ผู้ที่มีอาการหนักเกือบถึงพันแล้วนะ

แล้วก็ผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ รายนะครับ

เราก็ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ยังคงเกาะติดอยู่